แล้วก็ถูกเมียไล่ออกจากบ้านทำให้ไปก่อเหตุครั้งนี้
แต่ว่าที่ร้านทองเขามีกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพในช่วงการฉกทองไว้ได้
นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ของร้านทองเพชรทองใบเยาวราช
ภายในห้างโลตัสสาขานครอินทร์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
โดยคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
แล้วก็หมวกแก๊ปสีดำแว่นตากันแดด
พร้อมกับใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเลยนะครับ
ทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้าแล้วครับจะมาซื้อทองที่ร้าน
จากนั้นก็ขอดูสร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาท
หลังจากดูอยู่ครู่หนึ่งฉวยโอกาสเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าโจรคนนี้วิ่งหนีไปพร้อมกับสร้อยในมือ
ขณะที่พนักงานของร้านทองก็พยายามเอื้อมมือ
ดึงเสื้อคว้าตัวไว้แต่คว้าได้ไม่ทันนะครับ
หลังตำรวจสพบางกรวยได้รับแจ้งเหตุจังหวะที่โจรฉกไปแล้วนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ส่งสายตรวจเข้าไปตรวจสอบ
พลเมืองดีกำลังวิ่งไล่ตามชายต้องสงสัย
วิ่งออกจากประตูห้างจึงได้ร่วมกันสกัดจับ
สามารถจับกลุ่มตัวได้พร้อมของกลาง
แล้วก็นำตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสพบางกรวยต่อไปนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็คือนายพิมลธนากลางอายุ สี่สิบห้า ปี
ทำงานได้เงินวันละประมาณห้าร้อยบาท

มีปากเสียงทะเลาะกับภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาสามปี
เนื่องจากไม่มีเงินให้ภรรยา
ตัวเขาเองก็เลยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วฮะ
แล้วก็ถูกไล่ออกจากบ้าน

เสื้อผ้าของเขายัดใส่กระเป๋าเลย
แล้วก็ไล่ผู้ชายคนนี้ออกจากบ้าน
เพราะว่าบ้านที่อยู่เป็นบ้านของพี่สาวภรรยานะครับ
ก่อนก่อเหตุก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ฉกทองครั้งนี้นอนคิดทั้งคืนแหละ
วางแผนว่าจะมาลักสร้อยทอง
รุ่งขึ้นจึงขับรถจักรยานยนต์มาก่อเหตุ

โดยคิดว่าหลังได้สร้อยมาแล้วจะนำไปขาย
เพื่อเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

หลังจากที่ถูกเมียไล่ออกจากบ้าน
รับนะครับว่าก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ตำรวจสพบางกรวยก็ได้ควบคุมตัว